เป็นเรื่องที่หนุ่มคนหนึ่งค่ะเขามีลักษณะอาการหลอน
เขาลักษณะก็คือเขาบอกว่ามีคนจะมาฆ่าเขา
ครอบครัวบอกว่าผู้ชายคนนี้หายตัวออกไปจากบ้านแล้วสองวัน
ไปแจ้งความเอาไว้นะคะครอบครัวก็ได้แต่หวังว่าจะเจอเขา
แต่สุดท้ายเจอนะคะแต่ว่าเป็นข่าวร้ายเจอเป็นศพค่ะ
ภาพที่เห็นนี่คือพ่อและแม่ของผู้ที่ศูนย์หายและสุดท้ายมาพบเป็นศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อนายธนพลจันนรงค์อายุสี่สิบสี่ปี
หายตัวออกไปจากบ้านวันที่ยี่สิบเอ็ด

พื้นที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งค่ะจากพระพรเป็นพระลูกวัดบ้านพระ
เป็นผู้พบศพคนแรกเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังค่ะ
บอกว่าเช้าขณะที่กวาดวัดสังเกตเห็นอะไรลักษณะคล้ายมนุษย์ลอยอยู่กลางคลอง
ก็เลยเรียกชุดเป็นลักษณะของกู้ภัยให้เข้ามาดู

และพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างขึ้นมาไว้ที่ฝั่งตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่าเป็นคนที่ครอบครัวแจ้งหายไปค่ะ
ตำรวจสภเมืองปราจีนบุรีพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบำเพ็ญสถาน
แพทย์เวรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศเข้าตรวจสอบ
โดยผู้เสียชีวิตสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นไม่สวมรองเท้า

ขอกำลังจากทหารค่ะพายเรือแหวกผักตบชวาเข้าไป
เพื่อนำศพมาไว้ที่บริเวณตลิ่ง
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวผักตบค่อนข้างหนานะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นศพผู้เสียชีวิตไม่มีบาดแผล
หรือว่าร่องรอยการต่อสู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
ก็คือเป็นช่วงเวลาที่หายตัวออกไปจากบ้านประมาณสองวันพอดิบพอดีค่ะ
สำหรับร่างผู้เสียชีวิตทางญาติไม่ได้ติดใจเอาความนะคะ
ตำรวจจึงได้ญาติได้ให้ญาตินำศพไปดำเนินการตามศาสนาต่อไปค่ะ